ต่อหน่อยนะฮะคดีที่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน
เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
เมื่อวานนี้สามีของผู้ใหญ่บ้าน ใช่
เขาหึงว่าภรรยาของเขาจะมีอะไรกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ขับรถมาที่สารากลางของหมู่บ้าน
ที่กำลังแจกของช่วยเหลือน้ำท่วมกันอยู่ ใช่
นี่นะฮะผู้ก่อเหตุลงมาจากรถ
แล้วก็ถือปืนเดินเข้าไปแล้วนี่ไล่ยิง เลยฮะ เนี่ ยค่ะยิงเลย
คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เสียชีวิตเลยนะครับ

สาราเขาก็ช่วยกันล็อกตัว
แย่งปืนแล้วก็จับกลุ่มตัวไว้ได้
ที่วิ่งมานี่ผู้หญิงนี่คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ

เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดสามีตัวเองที่คลั่งขนาดนี้
หลุดรอดมาได้นี่จะมาทำร้ายหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาราอเนกประสงค์ของตะบนบ้านเกาะ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ชื่อว่านายอดีศักดิ์ยานจรูนอายุสามสิบหกปี
เป็นสามีของผู้ใหญ่กุ้งนะผู้ใหญ่กุ้งเป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่เป็นผู้หญิง
ขณะเดียวกันผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายวัชราชัย
สุพธรรมกิจอายุสี่สิบปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของผู้ใหญ่กุ้ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ท่ามกลางความตกอกตกใจของทุกๆคนที่อยู่ในพื้นที่

ตำรวจคุมตัวนายอดีศักดิ์
มาสอบสวนเพิ่มเติม
จังหวะที่คุมตัวออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย

แม่ที่มาเยี่ยมลูกชายนะครับ

เย็น เย็น

นานมากค่ะ
อยากขอโทษแม่อะไรบ้างอยากบอกแม่
บอกแม่หน่อย
มานานแล้วปล่อยเขาเถอะ

บอกเขาอัดอั้นตันใจมานานแล้ว
จะบอกให้ปล่อยเขาเถอะเนี่ย

ในมุมของตรงนี้อันนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่า

ภรรยาของผู้ก่อเหตุด้วย

เขา โมโห

มามีอะไรกับทาง

มาแอบคบหากันอะไรกันเนี่ยนะฮะ

ว่าสาเหตุที่ไปยิงนายวัชระชัยจนเสียชีวิต
มาจากความหึงหวงมาจากเรื่องชู้สาว
โดยบอกว่าตัวของเขาเนี่ยคืออดีศักดิ์เนี่ย
กับผู้ใหญ่กุ้งคบหาอยู่กินกันมานานกว่าสิบปี

แต่ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่กุ้งภรรยาของเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
นี่ผู้ใหญ่กุ้งนะฮะในในจอภาพขวามือ

ยืนยันว่าไม่จริงสิ่งที่สามีอ้างนี่ไม่ใช่เลย

แต่นายอดีศักดิ์เนี่ยอ้างว่าเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่กุ้งพฤติกรรมเปลี่ยนไป
มีความสนิทสนมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือนายวัชราชัยมากขึ้น
เขาอ้างว่าเขาเห็นว่าโทรหากันตอนดึก
เห็นถ่ายรูปคู่กันลงติ๊กต๊อก
เขาเคยไปบอกผู้ใหญ่กุ้ง ภรรยาของเขา
ให้เลิกพูดคุยกับนายวัชระชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ให้เลิกพฤติกรรมต่างแต่ผู้ใหญ่กุ้งก็ไม่ยอม
อ้างแต่ว่าไม่ได้มีอะไรกันเป็นแค่เพื่อนกัน
นายอดีศักดิ์บอกว่าไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะครับ

ก่อนเกิดเหตุเขาไปเจอ ผู้ใหญ่กุ้ง กับผู้ตาย
แจกของช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
อยู่ที่สาราอเนกประสงค์ของตำบลบ้านเกาะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นยืนแจกของอยู่คู่กันอยู่ข้างกัน
เขาก็เลยหึงหวงแล้วก็บันดาลโทษะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเอาปืนที่บ้าน
แล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็มายิงเขาตาย
โอ้โหคือมาก่อนมาเห็นเสร็จแล้วก็กลับไปเอาปืน
คือในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันมีเวลาให้ยั้งคิดนะ
นี่คือขี่รถกลับไปบ้านแล้วไปเอาปืนแล้วก็ขี่รถกลับมา ค่ะ
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษทางฝั่งครอบครัวของผู้ตาย
แล้วก็ตัวผู้ตายที่เขาได้ก่อเหตุไป
เราได้เห็นติ๊กต๊อกของผู้ใหญ่กุ้งนะครับ
คือผู้ใหญ่กุ้งเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็จะโพสต์ภาพ

บางจุดน้ำก็ยังท่วมสูงอยู่นะฮะ นี่นะครับ ใช่ค่ะ
เมื่อต้นเดือนตุลาคมผู้ใหญ่กุ้งโพสต์ภาพโพสต์คลิป ตอนลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
ก็จะมีภาพของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็คือคุณวัชราชัยเนี่ยอยู่ในคลิปด้วย ค่ะ อืม
นี่นะฮะ พฤศจิกายนผู้ใหญ่กุ้ง เคยโพสต์เอาไว้นะครับ ใน สังคมออนไลน์ส่วนตัว
นี่ฮะไม่แน่ใจว่าจะสื่อความหมายอะไร แต่เป็นภาพแล้วก็ข้อความแบบนี้
บอกหนังสือหน้าสุดท้ายเขียนไว้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แย่เสมอไป อืม
ส่วนเฟซบุ๊กของคนก่อเหตุก็คือนายอดีศักดิ์ สามีของผู้ใหญ่กุ้ง
เมื่อห้าพฤศจิกายนโพสต์ภาพ ที่ผู้ใหญ่กุ้งลงคลิปตอนไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ช่วยเหลือน้ำท่วมอะ ใช่ แต่นี่คือโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของนายอดิศักดิ์ คลิปเมื่อกี้ไง อ่า อ่า
ที่ไปไปแคปภาพเข้ามา แล้วก็พิมพ์ข้อความ เกี่ยวกับเรื่องว่าคนที่ไว้ใจดูแค่ภายนอกไม่รู้ อ่าค่ะ
นี่ฮะบอกความลับไม่มีในโลก มึงกับกูอยู่คนละโลกไม่มึงก็กูนี่ฮะเขาโพสต์เอาไว้
มันเป็นสัญญาณเหมือนกันนะ ตั้งแต่ห้าพฤศจิกายนนะต้นเดือนนะครับ
แล้วก็ไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
นายอดีศักดิ์โพสต์ข้อความนะครับ บอกทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นึกว่าคนอื่นเขาไม่รู้เหรอความลับไม่มีในโลก เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคนจนมันเป็นยังไง
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
นี่คือสาราอเนกประสงค์ตะบนบ้านเกาะที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ญาติของนายวัชราชัยที่เสียชีวิต วันนี้ก็นำข้าวอาหารนำทูบ
มาวางไว้ที่จุดเกิดเหตุมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกัน
เราได้คุยกับผู้ใหญ่กุ้งอีกครั้งนะฮะ ผู้ใหญ่กุ้งภรรยาของคนก่อเหตุ
ผู้ใหญ่กุ้งยืนยันว่าตัวเธอกับวัชราชัยที่เสียชีวิต
ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของเธอเป็นเพื่อนร่วมงานกันจริง

อย่างคลิปติ๊กต๊อกเนี่ย ที่ทางนายอดีศักดิ์กล่าวอ้าง
หาว่าเนี่ยเห็นโพสต์คลิปติ๊กต๊อกกัน
ผู้ใหญ่กุ้งบอกก็เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย
ไม่ได้ไปทำงานหรือว่าไม่ได้ไปกันแค่สองคนนะ
เห็นไหมในเรือก็มีตั้งหลายคน ใช่มีหลายคน
แล้วตัวของ คนตัวของ ผู้ผู้ตายเนี่ย
ก็เป็นฝ่ายปกครองตำบลเดียวกันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ไหมก็ทำงานอยู่ด้วยกัน
เอาแล้วจะไม่ให้เจอกันเหรอ จะไม่ให้ไปทำงานพร้อมกันเหรอ
ก็มีไปอีกตั้งหลายคนตัวของนายอดีศักดิ์สามีของเธอ
เป็นคนขี้หึงมาก ผู้ใหญ่กุ้งบอก
เคยพยายามอธิบายให้เข้าใจหลายครั้งหลายหน
แล้วก็ไม่คิดว่าจะใจร้อนขนาดนี้ถึงขั้นไปเอาปืนมายิงเขาตาย
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ญาติญาติได้รับศพ
ชัย มาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดราชบำเพ็ญนะครับ คือทางคุณวัชระชัยเนี่ย
เคยทำเรื่องเอาไว้เรื่องการมอบร่างกายให้กับสภากาชาติไทยถ้าเสียชีวิต
แต่เนื่องจากเป็นการเสียชีวิตจากเหตุอาทยากรรม ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถ
จะรับร่างเอาไว้ได้นะครับทางญาติญาติก็นำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดราชบำเพ็ญ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาประมาณหนึ่งปี ค่ะ
ลูกชายยังโสดไม่มีภรรยา ยืนยันว่าระหว่างลูกชายกับผู้ใหญ่กุ้งเป็นเพื่อนร่วมงานกันอย่างแน่
เพื่อนร่วมงานกันจริง เขาเป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้น
มันขี้เล่น มันขี้เล่นแล้วมัน ก็เมียมันทิ้งไปสองคน ไม่มีลูก ก็คือเขาเป็นคนขี้เล่นและเห็นว่าเขากับคนยิงก็ก็รู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกัน ก็เป็นเพื่อนกันไอ้ปั๊กไอ้ผัว

ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ผู้ต้องหาเขาขอใช้สิทธิ์ในการขอมีทนายความ
ให้มาร่วมการ ให้มาร่วมฟังในการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรอทนายความของเขามาก็ตามสิทธิ์ของเขานะฮะ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่หลักฐานต่างตำรวจบอกว่ามันก็ชัดเจนจากภาพจากกล้องวงจรปิดของที่เกิดเหตุ
ใช่มันเห็นหมดแหละบันทึกไว้หมดแล้ว ครับ